เอาเริ่มตั้งแต่วันที่โจ๊กถูกจับก่อนกันแล้วกันฮะ
วันที่สิบสามมิถุนาสิบสามมิถุนาค่ะ

วันเขาโทรมาหาตอนบ่ายอะค่ะว่าแม่หนูโดนตำรวจจับ
ข้อหาอะไรลูกเขาบอกว่าหนีอะไรนี่แหละ
หนูก็บอกโจ๊กทำหรือเปล่าโจ๊กบอกโจ๊กไม่ได้ทำค่ะ

ที่ร้านทำงานที่ทำงานค่ะ ร้านแอร์ ที่ทำงาน

บอกคุณหนีหมายสาร ในคดีเสพยาเสพติดแล้วขับรถ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่ก็ถามว่าโจ๊กได้ทำไหมโจ๊กบอกไม่ได้ทำค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้โจ๊กก็เลยบอกว่า
แม่ให้พ่อกับพี่มาหาหนูที่ศาลหน่อยนะ
ก็เลยบอกว่าหนูอย่าเพิ่งเซ็นอะไรนะเดี๋ยวพ่อกับแม่พ่อพ่อกับพี่ไป

คือโจ๊กก็พยายามบอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่อง
แล้วทางนั้นเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ไปคุยกันที่ที่ศาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือพ่อก็ระยะทางมันก็ไกล

ก็คือเกินจากสี่โมงเย็นแล้ว

ก็เลยก็ไม่ได้เจอเจอโจ๊กก็ตอนแบบสี่โมงเขาก็ส่งไปเรือนจำแล้วค่ะ

ไม่ทันค่ะเขาก็เลยบอกว่าให้มาวันรุ่งขึ้น

ลูกชายไม่เคยมีประวัติคดีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับเป็นคนทำงานตลอดนะ

เพราะฉะนั้นพอลูกชายบอกว่าเนี่ยพ่อตำรวจมาจับหนูแบบเนี้ย
ในคดีแบบนี้เนี่ยแล้วลูกบอกไม่ได้ทำนั้น
ผมไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยคุณพ่อเชื่อไหม

เพราะลูกเราไม่เคยมีครับอยู่บ้านตลอดครับ
สุดท้ายก็ถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปก่อน

แล้วผมก็ไปไปก็ไม่ทัน

เจ้าหน้าที่บอกให้พรุ่งนี้ให้มาประกัน

วันรุ่งขึ้นไปก็ขอประกันตัว

ให้โอกาสมาแล้วสามปีแล้ว
หนีหมายสารมาสามปีแล้ว
เหตุผลของศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัว
ก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งเมื่อวานเนี้ย

พยายามยื่นประกันอยู่กี่รอบฮะ

ก็ไม่ได้คือแบบเหมือนที่พ่อพูดว่าหนีปล่อยชั่วคราวมาแล้วก็หนี
ก็เลยว่าไม่ปล่อยอีกก็พยายามหาหลักฐานที่ว่าผิดคนนะคะ
คือยื่นประกันอยู่เจ็ดครั้ง ไม่ได้เลย ถึงไปหาสายใหม่ต้องรอด ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ระหว่างนี้คุณพ่อคุณแม่เราได้คุยกับโจ๊กยังไงหรือว่าไล่กันยังไง
เพราะว่าโจ๊กก็ต้องถูกคุมตัวอยู่ใช่ไหมจนไล่กันยังไงถึงรู้ว่า
เฮ้ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ที่ว่าเมื่อสามปีก่อน
เพื่อนของโจ๊กที่ชื่อภูวดล เป็นคนที่ก่อเรื่อง
แล้วก็ไปอ้างชื่อโจ๊กไปเอาบัตรประชาชนของโจ๊กมามาให้ตำรวจอย่างนี้
ก็คือก็ติดพอประกันไม่ได้ได้สำนวนจากทนายค่ะ
ให้ให้ทนายเดินเรื่องอะค่ะ ใช่ มีทนายมาช่วย
เขาก็ไปไล่สำนวนจากต้นทางของคดีใช่ใช่ค่ะแล้วมันเป็นยังไงฮะเรื่องราวไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ที่ทนายไปยื่นประกันก็ไปขอคัดสำนวนสำนวนก็ยังไม่ได้ค่ะ
อยู่ที่ที่ชั้นที่ข้างบนนะคะก็คือพอได้ได้มาก็รู้ว่าเป็นคนนี้ค่ะ
คือแม่ก็อยู่ด้วยแม่ก็บอกว่าไม่ใช่โจ๊ก
คือทนายเอารูปมาให้ดูว่าใช่โจ๊กไหม
อันนี้คือผู้ต้องหา ใช่แล้วหนูบอกไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนของโจ๊ก รู้จักค่ะรู้จักแม่รู้จัก
เพราะเรียนด้วยกันตั้งแต่ปฐมมัธยมนั่นแหละค่ะ

คนนี้ใช่ไหมคุณแม่คุณพ่อ อ่าอันนี้ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือ แต่ศัลยกรรมมาแล้วค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ใช่หน้านี้ อ่าก็แต่ว่า ใช่ค่ะ
แต่พอเห็นรูปในสำนวนคดีต้นทางเนี่ย รูปนี้แหละค่ะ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

แล้วเราไปไล่ยังไงต่อถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ลองถามเพื่อนว่ามีคือเป็นยังไง
เท้าความมาว่าคืออะไรก็เลย
ทนายก็เลยซักถามเพื่อนนะคะ ว่า แล้วได้ โทรหาภูวดลหรือตามหาภูวดลไหมฮะ
สิบสามมิถุนายนที่โจ๊กถูกจับช่วงนั้น
คือเพื่อนบอกว่าโทรแล้วอืมโทรตามแล้วค่ะครับ
โทรตามแต่ไม่ทราบว่าเขาเขารู้หรือเปล่าว่าโจ๊กโดนจับอะไรอย่างนี้
แต่ที่ที่เพื่อนเล่าให้ฟังเขารู้ว่าโจ๊กโดนจับแล้วค่ะ แล้วเขาว่ายังไงอะ
เขาก็ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไร
เขาก็ ที่ได้ยินมานะคะ บอกว่าจะให้เขาทำยังไงล่ะเขาพูดแบบนี้
คือที่ที่เพื่อนเล่าให้แม่ฟังอะว่าเคยโทรหาโทรโทรหาเขาแล้วว่าเออเนี่ยโจ๊กโดนจับแล้วนะครับ
เขาบอกแล้วจะให้เขาทำยังไง
จะให้ทำยังไงอะก็ถูกจับไปแล้วแล้วทีนี้พอเพื่อนเขาเขารู้แล้วเขาเขาบอกกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงฮะ
เราถึงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ก็บอกว่าเอาบัตรไปให้ แม่แม่โทรมาขอยืมบัตรไปประกันตัวสอน
หมายถึงช่วงยี่สิบสามสิงหาคมปีหกสาม วันนั้นที่ภูวดลเนี่ยขับรถไป ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วตำรวจก็เรียกตรวจค้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรวจปัสสาวะพบว่าเสพยาเสพติด ก็เลยแจ้งข้อหาเอาไว้ ใช่ค่ะ ครับ
วันนั้นเนี่ยเพื่อนบอกว่า ภูวดล ให้มายืมบัตรประชาชนของของโจ๊ก อ่า คือทักแชทมาค่ะ ว่าขอยืมบัตรไปประกันตัวสอนอหน่อย ใช่ค่ะ ภูวดลทักแชทมาหาโจ๊ก
แล้วโจ๊กก็ถามเพื่อนว่าเป็นเป็นเพื่อนจะทำยังไงเขาก็ปรึกษากันในกับเพื่อนอะ มัน มีกลุ่มคุยกัน อ่าหรือว่า แชทคุยกันว่าค่ะ แล้ว แล้วประมาณ ห้าโมงหรือไม่ไม่ทราบอะแม่ภูวดลโทรมาอีกว่าขอขอยืมบัตรประชาชนไปประกันตัวให้เพื่อนหน่อย แม่แม่ของภูวดลโทรหาใครฮะ โทร หาโจ๊ก อ่า ใช่ค่ะ โทรหา โจ๊ก แล้วโจ๊กก็ แบบ ไม่อยากให้อะในในที่ที่แบบเพื่อนคุยกันอะ
หลังจากเกิดเรื่องแล้วแม่ถึงรู้ค่ะ เพราะโจ๊กไม่ได้บอกแม่เลยว่าได้เอาบัตรไปแบบเนี้ย คือแล้วก็เขาก็ มาเอา ก็คือต้องให้แม่เขาคือโดนกดดันน่ะเด็กเด็กคือเพื่อนมา แม่ แม่ อืมสุดท้ายก็คือสุดท้ายก็คือก็ให้ แม่ ภูวดล โทรมา ทีแรกทีแรกภูวดลแชทมาเองอะไรเอง โจ๊กก็แบบไม่เอาดีกว่า แม่ภูวดลโทรมาบอก ยืมบัตรหน่อยลูก ใช่ ช่วย ช่วยเพื่อนประ
แล้วได้ไปยังไงอะ ก็เพื่อนเนี่ยค่ะเพื่อนสนิทนี่แหละเอาไปให้ ก็คือมีมีเพื่อนสนิทอีกคนนึงเอาบัตรของโจ๊ก ไปให้
แม่ของภูวดล อ่าซึ่งเพื่อนคนนี้แหละเป็นเป็นจิ๊กซอพอโจ๊กถูกถูกจับ ที่เป็นพยานในคดีเนี้ย
ก็บอกพ่อกับแม่ว่าโอ้ถ้าย้อนไปวันนั้นยี่สิบสามสิงหาคมปีหกสาม ผมจำได้
คือเขาก็เขาก็คิดว่าจะเอาบัตร ไปประกันจริงๆเพื่อนคนนี้ก็เลยเอาบัตรของโจ๊กเนี่ยส่งให้แม่ภูวดลไป
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ